อย่างผู้ประกอบการรถสองแถวเขาก็ได้รับผลกระทบ

เวลาเราไปรับประทานอาหารในห้างใช่ไหมคะ
เขาก็จะต้องมีอาคิลิกั้นหรือว่าแผ่นกระดาษกั้นก็แล้วแต่

ค่ะเพจที่นี่สมุทรปราการก็เลยเปิดเผยภาพ
เป็นลักษณะเหมือนแผ่นพลาสติกสีฟ้านะคะ
มาวางกั้นกั้นเหมือนเป็นเหมือนเป็นล็อกของใครของเขาอะ
อยู่บนที่นั่งในรถเพื่อความปลอดภัย
ลดความเสี่ยงที่จะกระจายเชื้อโรคไปสู่ผู้อื่นนะคะ

นี่ แล้วคุณดูความคิดเห็นตั้งเยอะตั้งแยะแล้วคนแชร์ สองพัน กว่าครั้งอะ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ที่สมุทรปราการนะคุณผู้ชม

ไปที่บ้านเลขที่ห้าทับเจ็ดหมู่สองตำบลบางย่าแพรกอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
เจ้าของรถสองแถวคันนี้ก็คือนายอานันต์อิ่มจิต
เขาก็ขับสองแถวสายสมุทรสาครโกรกกรากใน
บอกว่าทำรถสองแถวที่มีที่กั้นแบบนี้
ก็เพื่อเป็นการป้องกันโรคโควิดสิบเก้านี่แหละ
เจ้าของรถเป็นผู้ดำเนินการจัดทำ
ทำไมล่ะก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
ลูกค้าที่ว่าก็คือพนักงานของบริษัทนั่นแหละ
เพราะว่าพี่เขาจะต้องขับรถไปส่งพนักงานทั้งไปและกลับ
แล้วก็มีการทำความสะอาดรถเห็นไหมอย่างที่เขาทำฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อมีเจลแอลกอฮอล์ให้บริการ
ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนที่จะขึ้นไปนั่งตามจุดที่กำหนดเอาไว้ให้
มันดีนะแล้วผมว่าผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของการโดยสารเนี่ยนะฮะน่าจะไปปรับใช้ได้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวดีกว่าจะหยุดรถไปเลยนะคะ
ทีนี้ถามว่าแล้วมาตรการความสะอาดมีอีกไหมมี
คุณอานนท์อานันต์นี่นะคะก็ต้องนำรถไปฉีดแอลกอฮอลล้างให้ทั่วคัน
แล้วก็นำรถไปตากแดดค่ะเป็นการฆ่าเชื้อโรคคือทำความสะอาดอย่างดีอะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าแม้ว่าตอนนี้นะรายได้จะลดลงแบบครึ่งต่อครึ่งก็ตาม
แต่ก็ไม่ย่อท้อหรอกคนเราก็ต้องสู้กันต่อไปไม่ว่าสถานการณ์แบบไหน
คือปกติรถคันนี้จะรับคนได้สี่สิบแต่รอบนี้เอาครึ่งหนึ่งพอยี่สิบก็พอ
เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของทุกฝ่ายใช่นะคะงานนี้ก็ต้องช่วยกันแหละนะคะ
คนที่โดยสารเองก็ต้องเพิ่มมาตรการดูแลตัวเองด้วย